นักธุรกิจเนี่ยเขานำไข่ไก่นับหมื่นฟองมาแก้บนหลวงพ่อรวยกับที่นี่
วัดดังจังหวัดนครปฐม

วัดวัดสว่างอารมณ์

นี่ค่ะมีผู้โชคดีเขาประสบความสำเร็จเรื่องของธุรกิจและโชคลาภ
นำสิ่งของเนี่ยมาแก้บนกับพระเงินพระทองหรือว่า
หลวงพ่อรวยพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ของวัดสว่างอารมณ์ที่นี่นะคะ
คุณศักดิ์วิจิตรอายุสามสิบห้าปีเขาเล่าให้ฟังนะบอกว่า
มาขอพรเรื่องธุรกิจเรื่องโชคลาภ
เนื่องจากว่าธุรกิจเขาทำเกี่ยวกับเรื่องของการค้าขายส่งผลไม้
ซึ่งก่อนหน้านี้กิจการโอ้โหไม่ค่อยดีเลยค่ะ
แต่หลังจากที่มาขอพรกับพระเงินพระทองปรากฏว่า

มีลูกค้าจากประเทศเพื่อนบ้านติดต่อเข้ามาขอทำการซื้อขาย
และได้กำไรงามอยู่นะจ๊ะ
และเมื่อเดือนที่ผ่านมาค่ะได้โชคจากสลากินแบ่งรัฐบาล

เขาก็เลยเชื่อว่านี่แหละบุญบารมีของพระเงินพระทอง
โดนบันดาลให้ครอบครัวมีความโชคดีแบบนี้

กลับมาครั้งนี้โอ้โหขนกันใหญ่เลยค่ะคุณค่ะ
ไข่ไก่สดจำนวนหนึ่งหมื่นฟอง
พร้อมกับข้าวสารอีกห้ากิโลกรัม

แต่มาทั้งหมดหนึ่งร้อยกระสอบ

รวมทั้งสิ้นหนึ่งร้อยกระสอบเป็นห้าร้อยกิโลกรัมค่ะ
แล้วก็มีอาจารย์อรุณรุ่งเรืองเมืองยศ
เป็นผู้บอกกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ได้รับรู้

สำหรับไข่ไก่นะคะทางครอบครัวไม่ได้เอากลับนะคะ
แต่ว่าจะส่งมอบต่อให้กับทางวัด
ซึ่งทางพระอาจารย์แป๊ะนะเห็นไหม

ต้อนรับสาธุชนในช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมา
นำไข่ไก่ออกมาแจกจ่ายให้กับชาวบ้านประชาชน
รวมถึงบรรดาพ่อค้าแม่ค้าสาธุชน
ที่เดินทางมาที่วัดแห่งนี้ในช่วงวันหยุดที่ผ่านมานั่น

เราไปที่วัดแห่งนี้จริงเราไปแก้บนเนี่ย

จริงแล้วเนี่ยเราได้ทำทานต่อให้กับชาวบ้านสาธุชนที่มาแถววัดอีกด้วยนะ